สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์นะมาเจอกับเราสองคนผมชนะและคุณชิสาครับ
ใช่แล้วค่ะนัดกันแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เวลาสี่โมงถึงห้าโมงเย็นดูคู่กัดสะบัดข่าวนะจ๊ะ
ก็อย่าลืมอย่าดูอย่างเดียวนะไลน์มาพูดคุยกันด้วย
เพราะว่าวันนี้มันก็มีหลายประเด็นนะที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมอยากจะเตือนเอาไว้
เหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าและคุณผู้ชายทั้งหลายที่มีคู่
นี่เรากำลังเข้าสู่ช่วงวาเลนไทยแล้วนะ
คุณปิดปากสาวเขาตั้งตารอคอย
นี่ขนาดใส่เสื้อยังสีชมพูรอเลย
ใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยวพ้นวันอาทิตย์มันก็จะ วาเลนไทน์แล้วนะจ๊ะ
กุมภาวันวาเลนไทย
เพราะฉะนั้นมาไลน์พูดคุยเรื่องของความรักกันได้
อยากจะได้ของขวัญอะไรในวันวาเลนไทย
หรืออยากจะมอบของขวัญอะไรให้กับคนที่เรารักกันดีค่ะ
ครับลองมาแชร์ไอเดียแชร์ประสบการณ์กันได้

ส่วนวันนี้นะฮะเรื่องราวที่อยากจะให้ดูกันคุณชิสา
เขาบอกว่าพลาดไม่ได้เลย จริงค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่โอ้โหพูดเลยว่า
ดีเหลือเกินเด็ดเหลือเกินอยากจะให้ไปดูค่ะ
เพราะว่าพี่ดาวเนี่ยพาเราไปเที่ยวที่วัดขนอน
และจะพาไปดูศิลปะการแสดงหนังใหญ่
จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

มามาดูเรื่องราวที่น่าสนใจกันจ้ะ
คือเมื่อวานนี้นะพี่ดาวพาเราไปดูประวัติของการทำหนังใหญ่
ที่จังหวัดราชบุรีที่วัดขนอนกันมาแล้วนะ
วันนี้วันนี้บอกเลยพลาดพลาดไม่ได้
เพราะว่าพี่ดาวเนี่ยจะพาเราไปดูการละเล่นหนังใหญ่
ว่ากันว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สวยงามมากเลย
ติดตามพร้อมกันได้ในช่วงชุมชนต้องแชร์
สวีดัทสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
พบกับดาวสุภาษารามหาคามิน
วันนี้ดาวยังคงบุกยังคงตะลุย
อยู่ที่ชุมชนวัดขนอนจังหวัดราชบุรี
เรื่องราวของการอนุรักษ์ศิลปะการทำหนังใหญ่ของที่นี่ยังไม่หมดค่ะ
วันนี้ยังมีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องติดตาม
มีอะไรบ้างห้ามพลาด
ตอนนี้ดาวอยู่หลังเวทีหนังใหญ่นะคะ
ซึ่งก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้นคนที่รับหน้าที่เชิดหนังใหญ่ค่ะเขาจะต้องทำพิธีไหว้ครูกันก่อนนะคะกำลัง
ทำพิธีไหว้ครูอยู่เลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการแสดงค่ะที่เว

ไม่ว่าจะเป็นประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงหนังใหญ่
รวมถึงด้านหลังนี้กำลังแสดงเกี่ยวกับการเชิดค่ะ
กะลันไหนสากสี ดึกสงัดมัชฌิมา ยามราตรี ขึ้นจากจุลที เดินเที่ยวมา กับยักษ์ปักกะลัน ขึ้นมาหาอาหาร คุณผู้ชมคะ นอกจากการเชิดหนังใหญ่
จะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาว
ไทยแล้ว วันนี้มีชาวต่างชาติเข้ามาดูด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของเขากันค่ะ

เคยเห็นมีแบบนี้แต่ในประเทศอื่นๆเด้ดาวบ่คิดว่าสิมีในเมืองไทยนำบ่ท่าล่ะครับเช้ามาก็มา

และรายละเอียดของตัวหนังนี่โอ้ยก็งามแฮงครับ
หลังจากที่ดูการแสดงหนังใหญ่จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม้แค่เห็นไกลหนังใหญ่ก็วิจิตรงดงามสวยมาก

Handmade นะคะทำมืออยากรู้แล้วว่าทำยังไงนะคะ

อุปกรณ์ก่อนเลยครูใช้อุปกรณ์ยังไงบ้างคะ
อุปกรณ์หลักเลยที่ต้องมีก็คือค้อน
ค่ะ ต้องเป็นค้อนไม้นะครับไอ้ตัวเนี้ยที่เราเรียกว่ามุกหรือตุ๊กตู่
ที่เอาไว้ตอกเดินเส้นเดินอะไรเนี่ยแล้วก็มีเทียน
ทียนนี่มันจะช่วยในเรื่องของการตอกลงไปปุ๊บเนี่ย
ดึงขึ้นมามันจะไม่ค่อยออกมันจะทำให้ลื่น
อันนี้ก็สำคัญแล้วก็อันนี้คือมีด
เป็นมีดเฉพาะที่เอาไว้สำหรับแกะหนัง
อันนี้เขาก็จะใช้ใช้คู่กับอันนี้

อันนี้เป็นหนังวัวครับหนังควายก็ได้ครับ

เอาส่วนที่ไม่ใช่องค์ประกอบของตัวละครออกให้หมด
เห็นว่าการแกะมีสองแบบใช่ไหมครู

ก็ตัวหนอนก็คือเป็นเส้นที่มันติดกันอย่างนี้
เป็นเส้นยาวๆโค้งแต่มันติดกัน

ถ้าเป็นเส้นโครงหลักเป็นตัวหนอนเห็นไหมคะ

เพราะฉะนั้นลายหรือเส้นบางเส้นเนี่ยคือมันสำคัญ

อาทิตย์หนึ่งกี่ชั่วโมงต่อวันอีกครู
ก็ประมาณสักห้าหกชั่วโมงครับ

แกะอย่างเดียวหรือบวกลงสีด้วยคะ

เห็นครูทำแล้วอยากลองลองสักนิด

ทำมากอะครูกลัวมันพังแต่ขอทำสักนิดนึงได้ไหม

ฝีมือดิฉันเล็กแค่นี้
ถ้าให้คุณผู้ชมเทียบกับฝีมือของช่างที่นี่
ที่ต้องทำทั้งแผ่นเทียบไม่ได้เลยจริง
นี่คือภูมิปัญญาและก็ฝีมือของคนไทยจริง
รางวัลยูเนสโก้ระดับโลกนะคุณนะ

จะมาฝึกซ้อมมาฝึกหัดการเชิดหนังใหญ่

ปรบมือให้ก่อน

ครูคะเมื่อกี้เห็นสั่งแต่ละท่านั่นคือท่าพื้นฐาน ครับผม

ท่าต่อไปครับลองซอยเท้าหรือการเชิด
หรือการเชิด
หยุด ย่างสามขุม

นี่ อันนี้ท่ายากนะครูยืนขาเดียวนะ

Feedback ยังไงบ้างคะจากจากน้อง
ครูสังหยุดก่อนครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับครับคร
จริงค่ะวันนี้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับหนังใหญ่ที่วัดขนอนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แต่เทปหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหนชุมชนไหน

วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ

ถูกต้องนะคะได้ไปดูได้ไปเห็นแล้วก็ได้ไปชื่นชมศิลปะโบราณดีแบบนี้นะ
สุดยอดเรื่องดีแบบนี้ต้องแชร์

คุณผู้ชมฮะช่วงหน้าอยากจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อย
ตกอกตกใจกันทั้งสี่แยก
ยาวเนี่ยอ่ามันถลายลงมาแบบนี้เหตุการณ์จะจบลงแบบไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับติดตามข่าวสารกันต่อเลย

อยากจะให้ของขวัญอะไรกับคนที่คุณรัก
หรืออยากจะได้อะไรเป็นของขวัญวาเลนไทยกัน

ว่ากันว่าความรักถ้าดีก็ดีไป
แต่ถ้าบางครั้งบางครารักที่ไม่ดีมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์

เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักมันก็ต้องใช้สติด้วย

แต่ตัวผัวเนี่ยรู้สึกว่าตัวภรรยาหรือเมียเนี่ยนะตีตัวออกห่าง

เฮ้ยแบบนี้เมียมีชู้หรือเปล่า

แล้วสุดท้ายมีอยู่วันหนึ่งขับรถผ่านมาเห็นเมียนั่งอยู่หน้าร้านส้มตำ
ด้วยความที่ยังโมโหอยู่ไงคิดว่าเมียมีชู้
ลงมาแล้วเอามีดกระหน่ำแทงเมียเลยครับ
อยู่แล้ว

มาเร็ว
มาเร็ว
โอ้โห วุ่นวายเลยล่ะคุณชิสา

ได้ยินคนพูดว่าตายตายตายแน่เลยคุณชนะ
ก็ต้องอุทานอย่างนั้นเพราะมันน่ากลัว
ผู้ชายฮะเจอเมียนั่งกินส้มตำอยู่ตรงนี้

พลเมืองดีที่เห็นอยู่แถวนั้นน่ะเขาได้สตินะตอนแรกก็ตกใจใช่ไหมล่ะ

บางคนเนี่ยเอาพูดตรงนะก็ต้องหามงหาไม้หาอะไรมาตีผู้ชายคนนี้
เพื่อให้หยุดพฤติกรรมรุนแรงนี้กับเมียของเขา

เหตุมันเกิดแถวบริเวณตลาดบางบ่ออำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุนะฮะตำรวจสภแปลงยาวและกู้ภัยพนมสารคามเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็เจอกับผู้บาดเจ็บไปดูคนเจ็บก่อน

นางสาวบุญเฮียงจันทบาทอายุสี่สิบปีเธอคนนี้นี่แหละครับ
เธอบอกเธอเป็นคนจังหวัดอุดรเนี่ยแล้วมาอยู่ที่นี่อยู่กับสามีนั่นแหละ
แต่ตอนที่ถูกแทงเนี่ยนะโอ้โหอยากเล่าให้ฟังว่ามันน่ากลัว
เสื้อนี่ชุ่มไปด้วยเลือดเลยนะ โดนแทงไปกี่แผล
ผมว่าน่าจะมีเยอะอยู่อะเพราะว่าเท่าที่เห็นกู้ภัยเขาบอกแบบนี้ว่า
มีรูที่เหมือนกับว่าโดนมีดแทงไปประมาณสักสามสี่รู
อยู่แถวใต้ราวนมด้านขวา โอ้โหแล้วกู้ภัยบอกแบบนี้นะ ค่ะ
มีลมรั่วออกมาจากปอด อารมณ์ประมาณว่าหายใจติดขัดแล้ว
แต่ยังพอพูดได้ตัวเธอผู้หญิงคนที่โดนแทงบอกว่า
แฟนพยายามฆ่าฉันแฟนพยายามฆ่าฉัน อารมณ์ประมาณนั้นอะ
กู้ภัยรีบช่วยก่อนแล้วประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลแปลงยาว
มารับตัวผู้บาดเจ็บไปรักษาตัวอย่างเร่งด่วนเลยฮะ

เพราะตอนแรกเนี่ยพอก่อเหตุแทงไปแล้วเนี่ย
พยายามจะหนีแต่ตำรวจรวบตัวได้ทัน
เจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นได้ยี่สิบปีแล้ว

ตัวเขามีอาชีพเผาถ่านขายส่วนเมียทำงานเป็นสาวชงตามร้านอาหาร
คือตัวผู้ชายอ้างนะเขาอ้างแบบนี้นะว่า
ฝ่ายหญิงพยายามตีตัวออกห่างจากเขา
หนักสุดพาลูกหนีไปด้วยไปอยู่ที่อื่นประมาณหนึ่งเดือน
แล้วเขาบอกว่ามาทราบทีหลังเหมือนมีคนมาบอกเขา
ว่าผู้หญิงน่ะไปมีผู้ชายคนใหม่
ตัวเขาเองก็โกรธแล้วก็โมโหและ
ด้วยความที่ว่าเขาขับรถกระบะผ่านมาแถวนั้น
เห็นฝ่ายหญิงก็คือเมียเขาเนี่ย นั่งกินส้มตำอยู่ตรงเนี้ย

จอดรถแล้วลงมาไม่ถามอะไรเลย

แสดงว่าแค้นฝังใจมากแล้วก็ไม่รู้ว่ากวดมาจากไหน

เรียกได้ว่าไม่ฟังอีราค่าอีกเรือเลยฮะ

แต่ต้องบอกไว้ก่อนนั่นคือความฝั่งเดียวจากฝั่งของผู้ชายคนก่อเหตุนะ

ตำรวจก็เก็บหลักฐานเอาไว้ทั้งหมดนะครับ

เดี๋ยวจะสอบปากคำแล้วก็มาให้ทำการแจ้งข้อหากับผัว
เนี่ยที่มาไล่แทงเนี่ยทำการแจ้งข้อหาให้ด้วย
แต่เอาจริงความผิดมันเกิดแล้วมันเกิดแบบซึ่งหน้าแบบนี้ก็เห็นอยู่
คลิปก็มีพยานหลักฐานก็มีพร้อมอาจจะไม่ต้องรอคนเจ็บมาแจ้งก็ได้
ผมว่ามันเห็นกันชัดว่าทำอะไรลงไป
เนี่ยค่ะเรื่องของความรักนะคะ
ถ้ามันไม่สุขสมหวังถ้ามันคุยกันไม่ลงตัว
เนี่ยค่ะบางทีมันอาจจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้

พิษรักแล้วยังมีเรื่องอุบัติเหตุ
ให้ดูกันหน่อยเพราะว่าต้องฝากเตือนจริงกับการที่แบบว่าบรรทุกของหนัก
อันนี้ผมเข้าใจนะพี่รถบรรทุกผมว่าเขาก็ทำอย่างเต็มที่แล้วแหละ
แต่ในบางครั้งบางคาคุณต้องดูให้ดีให้มากเลยนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นได้แถวบริเวณสี่แยก
เราไปเห็นภาพภาพหนึ่งรถบรรทุกเสาปูนมาแล้วจังหวะตีโค้งนั่นแหละฮะ
โอ้โหเป็นภาพที่น่ากลัวจริงครับ
นึกภาพแล้วจินตนาการตามนะ
คุณจะทำยังไงถ้าคุณกำลังติดไฟแดงแล้วอยู่ตรงนี้
คุณชิสาหวาดเสียวกันไปตามตามกันมอไซค์ที่จอดอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
รอไฟเขียวนั่นน่ะโอ้โหแล้วแท่งปูน
หล่นต่อหน้าต่อตา เสาปูนมันกลิ้งลงมาอย่างเงี้ยต่อหน้าต่อตา
เออแล้วจะหลบก็หลบไม่ได้แล้วอะ จริง
เพราะว่าติดไฟแดงด้วยจะหลีกไปทางไหนได้ล่ะ
ดูสิมอไซค์แต่ละคันไม่กล้าขยับไปไหนเลย
ได้แต่รออยู่ตรงนั้นน่ะยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่ง
ไม่ได้ทำให้ใครเขาได้รับบาดเจ็บแต่ก็มีความเสียหายเกิดขึ้น
น่าจะเป็นเสาไฟจราจร น่าจะได้รับความเสียหายอยู่บ้าง
เนี่ยฮะเอามาให้ดูกันแบบนี้เพราะฝากเตือนจริงนะ
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา

เสาปูนใหญ่หรือสิ่งที่บรรทุกมาของหนักทั้งนั้น
ใช่ ถูกต้อง มันจะเกิดความเสียหายหนักกว่านี้นะครับ
ไม่ใช่แค่ของที่ขนมาด้วยเนอะคนที่อยู่แวดล้อมตรงนั้นเนี่ย
ก็เดือดร้อนไปด้วย ต้องระวังให้มากจริง
นอกเหนือจากอย่างนี้มันยังมีอีกเสาเหล็กเสาปูนหรืออะไร
พวกเหล็กยาวพวกเหล็กก่อสร้างใดก็แล้วแต่
เพราะว่าถ้าใครนะจะขนของเยอะเนี่ยคุณ แพ็คให้เรียบร้อยด้วย ต้องเช็คให้ดีเลยอะ
เป็นเรื่องราวของการขนอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ
คราวนี้คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
คือเจ้าของคลิปถึงกับงงว่ารถที่ฉันขับมาเนี่ยมีป้ายทะเบียนก็จริง
แต่ป้ายนี้มันเหมือนไม่ถูกต้องอะ
เพราะยังไงรู้ไหมมันเป็นป้ายกระดาษกระดาษแบบไหนอะเอาไปดูอีกทีเลยค่ะ
ขอให้โชคดีนะ ขอให้โชคดี
แบบนี้ไม่น่าจะโชคดีแล้วล่ะฮะ
ไงถึงเป็นคำถามว่าแล้วฉันต้องทำอย่างไร
เจ้าของคลิปล้านวิวนี่ต้องบอกอย่างนี้เพราะ
มีคนเข้าไปดูคลิปนี้ประมาณสักล้านสามแสนวิวได้
มีคนสนอกสนใจแล้วก็งงเหมือนกันว่า

แต่ลักษณะของตัวอักษรมันเหมือนทะเบียนรถจริงเลย

งงสิว่าเอาเธอสรุดมือสองคันนี้มาจากเต็นท์
แล้วเต็นต์เนี่ยให้ป้ายทะเบียนอะไรฉันมา
เอาแล้วทีนี้ป้ายทะเบียนรถจริงอยู่ไหน นั่น
ฉันต้องทำยังไงฉันต้องไปขอที่ไหน
เต็นต์จะรับผิดชอบให้หรือไม่

เพราะถ้าไม่ได้ใช้ป้ายจริงจากกรมการขนส่ง

มันก็มีคำถามและข้อสงสัยอีกมากมายที่ชาวเน็ตเนี่ย

อย่างเช่นโดนสวมเลขทะเบียนรถคันอื่นหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้แบบนั้นไหม ตั้งคำ

แล้วมีคนสงสัยอีกว่าทำไมมันเป็นทะเบียนกระดาษ
แล้ววิ่งมาได้ยังไงตั้งนานตำรวจไม่จับเหรอ
ถ้าที่สังเกตก็คือเหมือนกับว่าไอ้กรอบ
กรอบที่เอาไว้ห่อป้ายทะเบียนอีกที
มันเหมือนกับว่าเป็นกรอบที่หาซื้อได้ตามทั่วไป
เป็นตามร้านประดับยนต์

เป็นกรอบที่แบบว่าเป็นกรอบสีสันตามแฟชั่น

ก็เลยดูไม่ออกว่าข้างในเป็นกระดาษถูกไหม
บางคนก็งงว่าแบบนี้ก็มีด้วย
แต่ที่แน่เนี่ยนะคะเจ้าของรถบอกว่า
ตอนนี้รีบโทรหาไฟแนนซ์แล้วนะ

จะสามารถประสานแล้วก็ให้คำ ตอบได้อย่างชัดเจนนะ เนาะอืมโอ้

อันนี้ผิดกฎหมายแน่ถ้าตำรวจจับเนี่ยนะคะ
เพราะว่าแม้แต่การเอาสติ๊กเกอร์

คุณจะมาทำว่าเลขมงคลนิดนึงแก้หน่อยไม่ได้

เออแล้วทะเบียนรถคุณทะเบียนอะไรคะ

อยากรู้ อยาก

เขาบอกว่าผู้ใช้งานแอปพลิเคชันของธนาคารธนาคารหนึ่ง
รู้สึกไม่สบายใจเพราะกดออนไลน์เข้าไป
กดรหัสเข้าไปแล้วมันกลายเป็นว่าขึ้นหน้าและชื่อของคนอื่นนะครับ

สวัสดีคุณคนนั้นสวัสดีคุณคนนี้เจ้าของบัญชี
และมีหน้าของคนคนนั้นที่เขาเซ็ตเอาไว้

แต่อย่างนี้ครับมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยก็ผมใช้แอปนี้แหละ
แล้วพอกดรหัสเข้าไปมันกลายเป็นว่ามันสวัสดีชื่อคนอื่น

ใช่แล้วล่ะครับและที่สำคัญคือหน้าเนี่ย

มันก็ไม่ใช่หน้าผมมันหน้า คนอื่น ทีนี้นะครับเขาใจคอไม่ดีแล้ว อะเลยรีบโทรไปแจ้งธนาคารพูดคุยกันจนรู้เรื่อง โอ๊ยอู้มาได้ไงอย่างเงี้ย โอ้
ของแอปนี้นะครับเขาออกมาชี้แจงกับกรณีดังกล่าวแล้วว่าเป็นเรื่อง
ข้อผิดพลาดทางเทคนิคแล้วก็ยืนยันนะไม่มีผลกระทบต่อข้อมูลทางการเงินของคุณลูกค้าแต่อย่างใด

ธนาคารบอกว่าจะเพิ่มความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นอีก
อันนี้เราไม่ได้มาโจมตีอะไรยังไงนะเพียงแต่ว่าให้ดูเฉยว่าเฮ้ยมันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วทางธนาคารเองเขาก็รับผิดชอบแล้วก็รีบแก้ไขให้อย่างรวดเร็ว
อันนี้มาชื่นชมซะด้วยซ้ำนะในเรื่องข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเขารีบแก้ไขได้อย่างว่องไว
ส่วนคนที่เขามาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าโอ๊ยแค่ตกใจเพราะว่าสุดท้ายเงินมันยังอยู่ครบ
ค่ะนะคะเขาก็หาวิธีในการโอนออกมาให้มันเรียบร้อยป้องกันไว้ก่อน
แต่ว่าทางธนาคารเองก็ช่วยดูแลจัดการให้เหมือน

ยิ่งช่วงนี้มันมีข่าวรีโมทเงินมาด้วยไง
ดูดงงดูดเงินจากในธนาคารมันมีเยอะ ใช่
ก็ต้องหาวิธีป้องกันบางคนถึงขั้นแบบว่าลบแอปในมือถือไปเลยนะคุณชนะ
แต่มันก็มีวิธีป้องกันหลายอย่างแล้วผมเชื่อว่าทุกธนาคารทุกสี
เอาพูดง่ายทุกยี่ห้อเขาก็มีวิธีการในการป้องกันในเบื้องต้นกันหมดแล้ว
การยืนยันสองชั้นสามชั้นก็ว่ากันไป
ก็ใช้เทคโนโลยีกันให้ปลอดภัยแล้วกันนะคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อบ้านแม่บ้านหรือใครก็ตามทำกับข้าวอยู่ตอนนี้นะ

ใช่ไหม เพราะเดี๋ยวจะเหมือนเคสนี้ค่ะ
เธอเนี่ยต้มน้ำตาลเอาไว้แล้วก็ไปเล่นกับลูกแมวเมียว
เล่นอยู่นานกลับมาดูอีกทีสภาพหม้อเป็นแบบนี้ค่ะ

สถาปัตยกรรมอะไรวะเนี่ย
โอ้โหดูดิ

ดีไฟไม่ไหม้กูตายเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะ

เพราะถ้าหากว่ามันรุนแรงมากกว่านี้

ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะลามไปถึงไหนบ้างอะ
ไม่อยากจะเชื่อมันออกมาเป็นสภาพนี้ได้ยังไง

จนกระทั่งว่าหม้อละลายฝากระเด็นไปอีกที่หนึ่ง

เป็นเหมือนสถาปัตยกรรมปูนปั้นอะไรสักอย่างหนึ่ง

แต่พอเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยโพสต์คลิปนี้ซะเลยแล้วก็พูดว่า

มันคืออะไรกันคะเนี่ย

ถ้าเล่นทีผมก็เล่นเป็นชั่วโมงนะมันน่ารักขนาดนี้
ถูกไหมเออเล่นไปเล่นมาเอาลืม
ถามว่าลืมนานขนาดไหน
ก็นานจนหม้อละลายจนน้ำตาลมันแบบฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ

แต่ที่ที่รู้เนี่ยเพราะได้กลิ่นนะคะคุณชนะ

ได้กลิ่นคือเจ้าของคลิปไปอาบน้ำ
และในห้องน้ำมันจะมีช่องลมไง
มันก็เลยได้กลิ่นของหม้อที่มันไหม้เนี่ย ลอยเข้าไป คุณป๋าดีกว่า ใจ

เออเธอนึกได้ก็เลยรีบมาที่ห้องครัวแล้วก็รีบปิดแก๊ส

อาจจะตั้งหม้ออย่างนี้ไว้ให้เล่นกับแมวแล้วลืม

กลายเป็นว่าลืมซ้ำลืมซ้อนนึกภาพออกไหม
เล่นกับแมวเสร็จเฮ้ยฉันยังไม่ได้อาบน้ำ
งั้นไปอาบน้ำก่อนจนลืมไปว่าเอ้า

เพราะว่าทำอะไรบางอย่างไว้แล้วกะว่าจะกลับไปทำ
แต่พอไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงหน้า
ทำไปทำมาลืมแล้วก็ทำไปอย่างอื่นต่อจนมั่วตัว

แล้วส่วนใหญ่ที่ลืมก็เป็นการลืมตั้งหม้อน้ำร้อนแบบนี้จริงนะ

ดิฉันทอดปลาทัวแต่ว่าได้ปลาไหม้อะ ใช่ไหม

เพราะว่ามันผ่านไปแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอันตรายใช่ไหม
แต่ถ้าหากมันไฟไหม้ขึ้นมานี่พูดไม่ออกนะคะ

ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขานำมาแชร์กันว่ามันก็เกิดขึ้นแบบนี้ได้เหมือนกันนะ

หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนก็จะไปปิดแก๊ส

จริงอันนี้เรื่องสำคัญขออีกนิดเดียวแล้วกันวาวแก๊สปิดเถอะ
เพราะว่าบางบ้านถึงแม้ว่าจะดับแก๊สไปแล้วแต่ไอ้วาวตรงนั้นมันไม่ได้หมุน

นั่นไงเตือนกันไว้ตรงนี้ล่ะค่ะ
เรื่องนี้กันบ้างนะฮะเขาบอกว่าเพื่อนบ้านแหมเพื่อนบ้านจ๊ะเพื่อนบ้านจ๋า
ช่างแสนดีซะละเกินคอยดูแลบ้านให้
ดูแลยังไงอะก็เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้เพื่อรีโนเวทขาย

เพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังเล่นเอาราวตากผ้ามากองเอาไว้หน้าบ้านแถมบางบ้านเอาของเนี่ยนะที่เอาไว้ขายออนไลน์เอามาไว้ในบ้านอีก

ทนไม่ไหวเจ้าของบ้านเขาเลยถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ระบายแบบนี้เลยครับ
ขอโทษได้เสมอไปตำรวจไม่ต้องมีแล้ว คุณตากทุกวัน ทุกวันที่มา ไม่เคยมีครั้งไหน ที่มาแล้วไม่
แล้วเสียงดังทำไมอะใครเสียงดังก่อน ใครเสียงดังก่อนเนี่ย
พอ พี่ขา

เราผิดหนูยอมรับตลอดแต่ว่าค่าเช็ดเท้า

อันนี้อย่าเลิกกันบ้าน
คุณไม่มีมารยาทแต่ราวตากผ้ามาวางบ้านคนอื่นแล้วค่ะ
โหดูดิทุกอย่างเลยวันนี้หนักหน่อยของในบ้านเลยค่ะ
ได้ยินไหมวันนี้หนักหน่อยของในบ้าน คือ อย่างแรกเลยนะตัวเจ้าของบ้านหลังเนี้ยที่เขาซื้อเอาไว้แล้วก็ทำการรีโนเวทขายเนี่ยเขาบอกว่าอะก็มาก็จะเจอลักษณะแบบเนี้ย
ราวตักผ้าบ้านนั้นบ้านนี้บ้านซ้ายบ้านขวามาตากไว้ที่บ้านของเธอ
ก็เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่บ้านแถวนั้นก็เลยขอใช้พื้นที่ตากหน่อยแต่
ตัวบ่อยเจ้าของบ้านเขาก็โอเค

แต่วันนั้นที่เธอบอกว่าสุดจะทนจริงนะคุณกั้งเจ้าของบ้านเนี่ยนะที่เธอบอกว่าทำธุรกิจซื้อบ้านเพื่อรีโนเวทเนี่ย
ที่เธอแบบว่าสุดทนเพราะว่าวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอไปดูบ้านช็อกหนักฮะ

เพราะเพื่อนบ้านที่แสนดีของเธอ เอาของที่ขายทางออนไลน์เอามาฝากเอาไว้ถึงในบ้าน

นั่นไงไม่ได้บอกไง
เหมือนเป็นโกดังเก็บของอย่างนั้นไปเลย
มันกลายเป็นอย่างนั้นตัวเจ้าของบ้านเขาเลยบอกโอ้แบบนี้ไม่ไหวจริง
ก็เห็นเธอขึ้นเสียงกันทะเลาะกันพอสมควรอะ เนาะ คือ พอได้ยินอย่างเงี้ยได้ดูเรื่องราวอย่างเงี้ยก็เข้าใจในมุมของเจ้าของบ้านแล้วแหละว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น อะตัวเจ้าของบ้านคุณกั้งยังบอกอีกนะว่า ค่ะ
เนี่ยเธอซื้อบ้านหลังนี้แล้วรีโนเวทนะรอจะขาย
เธอบอกอย่างนี้นะเคยนะตั้งราคาเอาไว้เนี่ยไม่ถึงล้านนะถ้า
ทั้งที่ราคาประเมินแถวนั้นจริงสักล้านต้นได้

เธอตั้งราคาเอาไว้ต่ำกว่าล้านแล้วยังขายไม่ได้เลย
อยากปล่อยจริงแต่ว่ายังขายไม่ได้

เขาบอกว่าโอ้เจอแบบนี้บ่อยไม่ไหวเพราะทุกครั้งเวลาพาลูกค้าไปซื้อบ้าน
ก็จะเจอกับราวตากผ้าอยู่หน้าบ้านแบบนี้

ลูกค้าเขาก็ต้องคิดแล้วจะซื้อไม่ซื้อดีถูกไหม
มันอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจก็เป็นได้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเผื่อว่าจะได้คุยกับเพื่อนบ้าน

มีมุมของเพื่อนบ้านคนที่เขาเอาราวตากผ้ามาวางไว้หน้าบ้านว่าเออทำไมถึงทำอย่างนั้นแล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วเจอหนึ่งท่านครับ
ก็คือคุณนงนามสมมุติเธอออกมาบอกกับนักข่าวของเราเองนะบอกว่า ยอมรับเลยยอมรับว่าผิดเรื่องราวตากผ้า วันนั้นมันฝนตก มันตกไงก็เลยเอาขอขอขยับราวค่ะ เออ ค่ะ

ไปไว้ตรงนั้นหน่อยมันเหมือนกับว่ามีหลังคงหลังคาก็คงจะกะว่าไปฝากเอาไว้ชั่วคราวประจวบเหมาะกับวันอา
ของขับรถคันนี้มาพอดี ก็เลยไปเจอเขา ก็เลยมีเรื่องมี ราวกันในวันนั้น อะเธอก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะเธอยอมรับว่าเธอผิดแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษไปแล้วหลายครั้งด้วย ไปลองฟังเสียงของเพื่อนบ้านเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยฮะ โถเอ๊ยอ๋ อ อุ๊ย เออ ๆ
พี่ผิดแล้วพี่ยกมือไหว้ขอโทษเขาเขาบอกว่าอย่างนี้คนขอโทษก็ไม่ต้องมีตำรวจสิ
คือ คือพี่ผิดร้ายแรงเลยเหรอ

เราผิดเราต้องยอมรับผิด

เขาบอกว่าเขาผิดนะเขาก็ยอมรับผิด
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนอีกคนนี้คนนี้เขาบอกว่า
เนี่ยก็ตรงนี้ผมก็เหมือนกัน
เคยเอาผ้ามาตากตรงนี้
แต่ผมมองว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนกลาง

สิ่งที่เขาบอกกับนักข่าวของเรานะ

ผมจะอยู่กันแบบฉันมิตร

ผมว่าในเมื่อมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแล้วนะ

แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะพูดอีกทีนึงเหมือนกันว่า
ถ้าอยากจะคุยกันให้ดีแล้วก็บางทีต้องลืมนะ

หันหน้าเข้ามาคุยกันเปิดใจกันเลยว่า

ถ้ายังต้องมีไปคุยถึงเรื่องเก่าแก่

ไปนึกถึง เออเดี๋ยวไปนึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องเปิดใจทั้งคู่

เคลียร์ปัญหาแล้วเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน

ค่ะให้พี่เขาขายบ้านให้ได้ด้วย
แล้วก็ให้เพื่อนบ้านอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
นะคะเอาไปดูเรื่องราว

ดูเหมือนจะสติไม่ดี

เมายาแล้วก็หลอนยาค่ะวัน

บางวันก็ร้องเพลงทั้งวันทั้งคืน
มันก็ด่าชาวบ้านไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน

คนเดียวหลายอารมณ์จังเลยอันนี้

เมายาหลอนหนักแล้วล่ะนายชินชัย
คนนี้ชื่อนายชินชัยอายุสี่สิบเจ็ดเอ่อสี่สิบเอ็ดปีนะคะครับ
เคยด่ากราดคนทั้งบ้านตั้งแต่หกโมงเย็นยันไปถึงรุ่งเช้าของอีกวัน
ไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักเลยนะพี่นะ
จนล่าสุดนะคะพี่สาวบอกไม่ไหวแล้วอะ
ทนฟังไม่ไหวแล้วเลยแจ้งตำรวจให้มาคุมตัว
แล้วก็ไปจัดการตามกฎหมายหน่อยละกัน

แต่คุณคะกว่าตำรวจเนี่ยจะมาจับกลุ่มตัวไปได้นะ

เนี่ยไม่รู้ว่าเขาแบบทำอะไรโวยวาย
หรือว่าขนเข้าของอะไรละเกะละกะไปหมด

ถือว่าเป็นผู้ปกครองในพื้นที่ใช่ไหมมาถึงอะกินไอติมก่อนชินชัย
กินให้ใจเย็นก่อนนะคุยกันซิเป็นยังไง
นายชินชัยก็กินไอติมแล้วกำนันก็ถามเนี่ยไปหน่อยไหมไปหาหมอหน่อย
ชินชัยบอกไม่ไปจะไปไหนผมไม่ได้บ้าแต่กำนันก็เลยเกลี้ยกล่อม
บอกว่าอะงั้นเดี๋ยวให้นั่งรถกำนันไปด้วยเดี๋ยวกำนันไปด้วยกันพร้อมกับนายชินชัยนั่นแหละ
ก็เลยยอมเออยอมไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลปลวกแดง
บรรยากาศช่วงนั้นเป็นยังไงดูกันหน่อยค่ะ
ผมรับรองได้ว่าผมไม่บ้า ก็เดี๋ยวก็กูไม่ได้ว่ามึงบ้า ไปรถกำนันเออไปไป เออกินก่อนเออใช่ใช่ เดี๋ยวให้กินไอติมก่อน โอเคเฮ้ยไปรถกู ไม่ไม่เสียของ เออเดี๋ยวไปกับกำนันนี่ เออเห็นไหมเห็น ไหม เนี่ย มัน คุยกันรู้เรื่อง ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าอย่าเรียกคนบ้า
เรียกเรียกอะไรดี โรงพยาบาลเขาให้เรียกว่าคนไข้
คิดเอาแล้วกันนะฮะส่วนท่านนี้ค่ะคือคุณสุกัญญาค่ะ
เป็นพี่สาวเนอะก็บอกว่านายชินชัยเนี่ยมีอาการหลอนยามานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วคุณ

เคยถูกตำรวจจับติดคุกมาแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง

แล้วติดครั้งหนึ่งนานสุดคือแปดเดือน
สุดท้ายพอออกมาก็มาเสพยาเหมือนเดิมค่ะ
จนแม่เนี่ยอยู่ไม่ได้ค่ะ
ต้องหนีไปอยู่กับญาติที่ต่างตำบล

ขู่จะฆ่า ขู่จะทำร้ายแม่ด้วย
ตอนนี้ก็เลยหวังพึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ให้ช่วยพานายชินชัยไปรักษาจนหายขาด

อีกหนึ่งภาคส่วนก็คือครอบครัวก็ต้องเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน

ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยรถมอเตอร์ไซค์ไร้คนขับมันมีด้วยเหรอ
ไม่มีเขามีแต่อากาศยานไร้คนขับที่บินบนท้องฟ้า
มันมีจริงนะแล้วเนี่ยเล่นพุ่งเข้ามาในตลาดเลยอะครับ

มอเตอร์ไซค์สามล้อที่ฉันชื่อที่ไว้ขนของอะ

ไล่คนขับแล้วมาอย่างไว

ใครบังคับใครเป็นคนควบคุมรถคันนี้คันนี้

เท่าที่ดูเนี่ยโอ้โหมันสร้างความหวาดกลัวและตกใจให้กับคนแถวนั้นอย่างมากเลยนะ
โอ้โหรถคันนี้ฮะรถมอเตอร์ไซค์สามล้อคันนี้เนี่ย
ทะเบียนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสุโขทัย

ตรงนี้ตลาดสดด้วยอะ
เขาว่ากันว่านะมีโอกาสคันเร่งค้างหรือเปล่า
หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้กันแน่

คนโพสต์เขาระบุเอาไว้แหมเจ็บหนักเลยลูก

ก็คือเหมือนกับเป็นกิจกรรมทางน้ำ

หนุ่มคนนี้ก็อยากลองเล่นแต่ปรากฏมันไม่ลอยไปดันดำน้ำลงไปเลยค่ะ
พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง พี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
พี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนรา
เที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพร
ในใครสุขใจวัดเจดีย์
คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไป

ต้องมีอะไร ต้องมีอะไรผิดพลาดสักครั้งสักอย่างนึงอะ

เราต้องสักอย่าง ทำไมเราไม่บินล่ะ
ไม่เหมือนในคลิปอะแล้วต้องปีนขึ้นไปสิ

อันนี้มันเหมือนกลายเป็นว่า เดี๋ยวดำผุดดำไหว้ดำผุดดำไหว้
แล้วคนที่เขาพาเล่นเขาก็คงบอกว่าผมเต็มที่แล้วพี่
ผมทำหน้าที่สุดฝีมือสุดความสามารถนะพี่ แต่ว่ามันได้เท่านี้จริงๆ เออ
ส่วนใหญ่มันต้องลอยขึ้นไปสิแล้วได้สูดอากาศ

ชาวเน็ตเนี่ยในโซเชียลเห็นคลิปนี้เขาทั้งห่วงแล้วก็ทั้งข่าว
บอกไม่ไหวอย่าฝืนพี่เข้าฝั่งเถอะนะคะ
บางคนก็บอกว่าไม่รู้จะสงสารใครก่อนระหว่างคนที่มาเล่นกับคนที่เป็นคนเจ้าหน้าที่ถูกไหม

คุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมบัตรผ่านผลทางน้ำนะ

ต้องฝึกฝนเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ

ไปดูเรื่องราวของอาหารการกินแสนอร่อยกันบ้างคุณชนะ

เลยนะว่าร้านนี้เป็นร้านลับที่ตอนนี้จะไม่รับอีกต่อไป
จะเป็นร้านอะไรติดตามในช่วงสบัด

ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะปิ้งขายกันโอ้โหเรียกว่าขายแทบไม่ทันเลยนะคะ

มีหลายอย่างเลยค่ะคุณปลาหมึกกรุบไข่ปลาหมึก

นั้น เออคุ้มมากเลยนะคะ ปลาหมึกเนี่ยลูกใหญ่ๆนะแล้วเขาบอกเลยว่ามันจะเนื้อเด้งๆกรอบๆฉ่ำ ไม้ละสิบเองเหรอ ไข่
รสชาติหวานแล้วก็พอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ที่มันเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มกลมเนี่ย
บอกเลยว่าติดอกติดใจไม้เดียวไม่เคยพอ
แล้วต้องกินคู่กับผักด้วยอย่างแตงกวากับผักเชีย

เพิ่มความเผ็ดซ่าเข้ามาหน่อยนะบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน

จะกินเป็นกับแกล้มก็ได้จะกินแบบเป็นของว่างก็ได้
เรียกน้ำย่อยนิดหน่อยนี่อุ้ยดีเลย

ถ้าอยากจะแจ๊บลองกินแล้วก็นะร้านหมึกย่างอยู่หน้าตึกแดงนะคุณผู้ชมนะ
อยู่ที่ไหนล่ะ ตรงสะพานลอยหน้าตึกแดงบางซื่อจังชั่นกรุงเทพมหานค

ครับน่ากินน่าทานเห็นแล้วหิวจริง
ไหนก็พูดถึงเรื่องของอาหารไปดูร้านอาหารที่เขาประสบความสำเร็จจนกลายเป็นเศรษฐี
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ร้านนี้คุณผู้ชมฮะน่าสนใจมีเรื่องมีราวที่เราต้องไปติดตามกัน
เพราะว่าเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปเปิดสูตรลับเจ๊เจียนโจ๊กนางเลิ้ง
เป็นร้านอาหารอร่อยริมทางร้านเด็ดร้านดังย่านนางเลิ้ง
ขายมานานกว่า สามสิบสาม ปีแล้วนะ
ปีนะครับโจ๊กหมูสับต้มเลือดหมูก๋วยจับน้ำใส
โอ้โหน่ากินน่าทานทุกเมนู น้ำซุปน้ำซุปฮะน้ำซุปเคี่ยวนานกว่าสามชั่วโมง ค่ะ
แล้วเครื่องในเป็นไงไม่ว่าจะเป็นตับไตไส้พุงหัวใจ
ทุกอย่างคัดสรรมาเป็นอย่างดี โอ้ใส่ลงไปรวมกันอย่างนี้
แล้วค่อยมาหั่นแต่ก่อนที่จะไปต้มก็คือต้องล้างให้สะอาด
แล้วหมูกรอบของเขามันดีต่อใจ ได้ลองทานแล้วแล้วก็รับรองติดใจแน่นอน
ใส่ใจทุกขั้นตอนฮะเจ้าของร้านเจ๊เจียนนะ
เขาบอกว่าเริ่มเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยเป็นร้านโจ๊กเล็กข้างทาง
อดีตนะขายเนี่ยวันก็หม้อนึงรายได้สักสองร้อยถึงสามร้อยบาท

แต่ในวันนี้กลายเป็นร้านดังที่มีคนมารุมล้อม

โอ้โหสามารถเลี้ยงครอบครัวได้สบาย

เจ๊เจียนฮะกว่าจะมีความสุขและมีรอยยิ้ม
และเป็นผู้นำครอบครัว

ผ่านชีวิตมาเยอะ กว่าจะผ่านมรสุมชีวิตมาได้ต้องทำยังไงบ้างอยากรู้ ค่ะ

ถึงเครื่องกับเมนูไก่ใต้น้ำที่ร้าน
คุณนายไก่ใต้น้ำที่ตลาดหน้าเซียรังสิตค่ะ

เออฟังชื่อก็เอ๊ะสะดุดหูแล้วนะคะ
นอกจากไก่ใต้น้ำที่เป็นเมนูเด็ดของทางร้านแล้วนะคะ
ยังมีเมนูหมูป่าใต้น้ำ เครื่อง ในไก่ใต้น้ำ เท้าไก่ใต้น้ำหรือแม้แต่กระทั่งซีฟู้ดใต้น้ำด้วย อืม หมูป่าใต้น้ำ เครื่องในไก่ใต้น้ำ
เออชื่อเอ๊ะมันยังไงมีที่มาที่ไปแบบไหนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นะคะ
เพราะอะไรวัตถุดิบที่เขาใช้ต่อวันรวมกันเกือบแปดสิบกิโลกรัม

แล้วพริกแกงนี่นะทำกันสดวันต่อวันค่ะใช้เยอะถึงสี่สิบกิโลกรัม
ไอ้เมนูที่เรียกว่าใต้น้ำใต้น้ำนี่แหละ
นี่แหละคุณผู้ชมขายดีมากสามชั่วโมงหมดค่ะ
วันวันหนึ่งมีรายได้เป็นหมื่น

แต่กว่าที่แม่งวนจะมาเปิดร้านขายไก่ใต้น้ำแล้วได้ยอดขายวันละหมื่นแบบนี้
บอกเลยได้ว่าไม่ง่ายแน่นอน

เส้นทางของแม่งวนจะต้องเผชิญกับอะไรอีกบ้างนั้น
ต้องคอยติดตามให้ได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองบอกเลยว่า ดูก่อน รวย ก่อน ดู ก่อนรวยก่อนนะครับ เอาไปดูเรื่องราวของเด็กกันหน่อยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยนะ

แต่เพราะหัวหน้าแก๊งไม่มาแต่อย่างนี้ดูไปดูมาเนี่ยมันต้องมีอะไรเด็ดแน่ จริง
ถามว่ามีอะไรเด็ดติดตามพร้อมกันในช่วงสบัดข่าวเด็ก

และถามว่ามีอะไรเด็ดแน่

เห็นไหมเนี่ยมาดูคอนเสิร์ตเพลงอื่นปล่อยเลย
ผ่าน ไม่สนเลยจนถึงขั้นว่าจะหลับอยู่แล้ว ไม่รู้จัก
ตาดีหวานเชียวพ่อหนุ่ม เพราะว่ารอรอศิลปินในดวงใจ
หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมนี่ฮะทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
มาแล้ว มาแล้วครับ Paper Plane นะครับ
โอ้โหพอมาถึงเท่านั้นแหละ
ก็เฮ้มาแล้ว จากเมื่อกี้ที่นั่งซึมจะหลับอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้นะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะมีน้องหนู
ตามไปดูถ้าพอจะไปดูได้หรือสถานที่นั้นก็เปิดบริการให้กับเด็กวัยรุ่น
วัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ยได้เข้าไปดูก็มีโอกาส
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงฮิตที่แน่นอนว่าจะติดหูไปอีกยาวเลยนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ก็น่าจะติดหูแหละจึงทำให้หนูน้อยคนนี้นะคะ
นำสวดมนต์ตามบทบาทของพระ
และสวดให้ใครฟังไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ปลาครับเล่นเป็นพระ

ไม่ใช่ต้องเก็บต้องต้องแกะบาทออกมา

เอออะน้องหนูคนนี้รับบทเป็นพระ
เออแล้วบอกให้พ่อเนี่ยมันเป็นญาติโยมคอยใส่บาทให้พระ

เดี๋ยวหนูจะเป็นพระเดินมาแล้วเปิดฝาบินทบาท
รับบาทอาหารจากพ่อนะ
แล้วลูกลูกให้พรแล้ว คือตอนนี้พ่อ ต้องมารับพร จาก ลูก ให้พรและสวดมนต์ ค่ะ จาก ลูก

สวดมนต์หลับตาท่องแบบอุ้ยคล่องแคล่วชำนาญ

หรือยังไง อ้าวเป็นบทบาทสมมุติ ความสัมพันธ์พ่อลูก
น่ารักจริงถูกไหมเด็กวัยนี้กำลังจินตนาการ
นะคะกำลังสวมบทบาทเป็นคนนู้นคนนี้
คุณพ่อคุณแม่ต้องทำตามต้องสนุกไปกับเขา
เออเอาไปดูบ้านนี้กันต่อคงมีความสุขกันอีกเยอะเลยนะคะ
ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าโอชุติมาค่ะ
ครับอยากให้ดูกันหน่อยกับรายการที่เรานำเสนอผ่านทางออนไลน์เท่านั้น
กับรายการสุดฤทธิ์สุดเด็ด
นี ถูก ชมไปแล้วใช่ไหม่ ล่ะ อี พี แรกอะ
ถ้ายังจำก็ได้คุณแพรรี่ไพวันยังไม่ได้ไปดูก็ไปเสิร์ชหาดู
เพราะดูได้เสมอดูได้ตลอดเวลากับ อี พี หนึ่ง
ค่ะส่วน อี พี สองค่ะ
จัดหนักจัดเต็มไทยรัฐทีวีไม่ปล่อยให้รอนานนะคะ
กับแขกรับเชิญที่ฮอตที่สุดในพศนี้นั่นก็คือ
เผยแพร่เรื่องราวที่เป็นที่สุดในชีวิต

กับวีรกรรมนางจกอุ้ยนางจก
ทีเดียวเออดิฉันไปดูแล้ว
บอกเลยว่าอู้ว้าวสุดไปเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงค่ะไปติดตามดูนะทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นก็คือ
ใช่ แล้วก็ไปกดคลิกลองฟังลองดูกันนะฮะ
ถูกต้องแล้วไม่ใช่แค่คุณอิงฟ้าบอสนวัฒน์ก็ไปด้วย
มีบอสนวัฒน์ไปนี่ก็แซ่บ แซ่บแน่นอน สนุกสนุก
ไปตามกันได้แล้วก็ต้องขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันด้วยนะคะ
วันนี้ลากันไปด้วยความน่ารักของน้องแมวสองตัวที่เต้นเต้นเต้นอย่างสุดยอดเลยค่ะ
วันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์